สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเที่ยงกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ซึ่งสกอร์นี้นะคะถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ต่อเวียดนามมากที่สุดในทุกรุ่นอายุของทีมชาติไทยเลยค่ะ
ส่งผลให้ชุดนี้กลายเป็นชุดที่แพ้เวียดนามด้วยผลต่างมากที่สุดจากทุกรุ่นอายุที่เคยพบกันค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะทีมชาติไทยก็เคยแพ้เวียดนามขาดลอยมากที่สุดในเกมของชุดใหญ่ค่ะ

นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะชนะไทยด้วยสกอร์ขาดขนาดนี้นะคะ
ซึ่งก็ตั้งแต่เข้ามาทำงานให้กับเวียดนาม

ดังนั้นเวียดนามจึงไม่ต้องกลัวไทยอีกต่อไปค่ะ
ต่อกันเรื่องของโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์นะคะ
ผู้ช่วยโค้ชทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
หนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงเมื่อกลางปีที่แล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะก็ประกาศลาออกจากทีมหมูป่าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเองค่ะ
ใจความก็มีว่านะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน
ทั้งในทีมและนอกทีมที่คอยช่วยเหลือ
รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยสั่งสอนมา
แต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยมีเวลาให้กับทีม
ไม่มีผลงานและบางทีก็อาจจะทำอะไรไปโดยภารการ
อาจจะทำให้ชื่อเสียงของทีมเสียหาย
จึงขอรับผิดชอบด้วยการลาออกจากทีมหมูป่า

ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะเดินทางตามความฝันของตัวเองที่เป็นคนเลือก
หากมีโอกาสคงได้ร่วมงานกันอีกครั้งค่ะ